ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักจะเกิดปัญหาไม่เข้าใจกัน
มีเรื่องหึงหวงชิงรักหักสวาดรักซ้อน
คนมีคู่แล้วจะมีมือที่สามมาเกี่ยวข้อง สุขภาพไม่น่าห่วงมาก
ยกเว้นคนมีโรคประจำตัวจะถูกโรคเก่ามาลุกราน
ส่วนโรคเกิดใหม่อยู่แถวอวัยวะเพศทวันหนักต่อมลูกหมาก
ลำไส้ใหญ่มีฝีในร่มผ้า การเงิน ผลประโยชน์ที่ควรได้ถูกเลื่อนออกไป
ลาผลได้ไม่เต็มที่เงินขาดมือได้ปลายเดือนอาจจะได้ลาบจากคนไม่รู้จัก
มีเงินช่วยเหลือเงินพิเศษเข้ามาการงานผู้ใหญ่ไว้ใจ
จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่มีอำนาจเพิ่มขึ้นได้เพื่อนร่วมงานบริวารเป็นคนดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์